ลงใต้ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชช่างรับเหมาก่อสร้างเนี่ยนะครับ
ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ในกระท่อมตำรวจไปดูกล้องวงจรปิดปรากฏว่า
เห็นผู้ชายผู้หญิงคู่นึงนี่มาที่นี่มาที่นี่ก่อนช่างรับเหมาก่อสร้าง
จะถูกยิงเสียชีวิตคาดว่าน่าจะขัดใจกันเรื่องสิ่งผิดกฎหมาย
ที่กระท่อมไม่มีเลขที่หมู่เจ็ดตะบนเชียนเขาอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับมีชาวบ้านไปพบนายโกวิทโดดำ
เขาอายุสามสิบหกปีเป็นชาวอำเภอปากพนังถูกยิงตอนไปถึงนี่ยังนอนหายใจ
รวยรินอยู่หน้ากระท่อมนะฮะจึงแจ้งมูลนิธิประชาร่วมใจให้มารับตัวไปส่งโรงพยาบาล
แต่เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงนายโกวิทเสียชีวิตไปก่อนแล้ว
สอบถามชาวบ้านทราบว่านายโกวิทเนี่ยมาทำงานก่อสร้างบ้านให้กับคนในพื้นที่ครับ
แล้วก็พักอยู่ในกระท่อมหลังดังกล่าวเพียงคนเดียวตำรวจสพเฉลิมพระเกียรติครับ
ตรวจสอบที่เกิดเหตุพบร่องรอยการต่อสู้ด้วยนะส่วนผู้เสียชีวิตเนี่ยถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาดครับ
เข้าที่ตรงไหนบ้างหน้าอกกับลำตัวเมื่อตรวจสอบกล้องวงจรปิดไปพบครับคุณผู้ชม
ว่าก่อนเกิดเหตุครับมีผู้ชายผู้หญิงคู่หนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มาหานายโกวิทที่กระท่อมนี้นะครับ
จากนั้นมีเสียงปืนดังขึ้น ส่วนชายหญิงคู่นั้นก็รีบขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
ท่าทีลุกลี้ลุกลนทีเดียวเบื้องต้นนะครับตำรวจทราบตัวชายหญิงต้องสงสัยแล้วว่าเป็นใคร
อยู่ระหว่างเร่งติดตามตัวมาสอบสวน สาเหตุเนี่ยตำรวจเขาคาดว่าน่าจะขัดแย้งเรื่องสิ่งผิดกฎหมายครับ
เพราะอะไรเพราะกระท่อมนี้เนี่ยมันมีข้อมูลบอกว่ามันเป็นแหล่งมั่วสุมฮะ
แล้วจริงนายโกวิทเนี่ยนะคือระมัดระวังตัวอยู่ตลอดเวลา
คือแม้จะมีกระท่อมเนี่ยเป็นที่พักใช่ไหมแต่ตอนกลางคืนนะเขาไม่ได้นอนในกระท่อมนะ
นอนที่ไหน เขาไปผูกเปรย์นอนตามต้นไม้รอบๆกระท่อมแถวๆนั้นน่ะ
เปลี่ยนที่นอน คือถ้านอนที่ซ้ำแล้วเนี่ย อ่า เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
ใช่ใช่เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนนะครับเนี่ยฮะจนมีคนร้ายเนี่ยมาหาตอนกลางวันแล้วก็ก่อเหตุ
อย่างที่ผมเล่าไปครับคุณผู้ชมครับ อืมเหมือนเหมือนยิงกันเองถูกไหม